คุณผู้ชมคะเรื่องนี้คุณแม่คุณตาบอกเลยมันเกินไปเปล่า
สั่งลงโทษนักเรียน ลุกนั่งเป็นร้อยครั้ง นี่นักเรียนหรือทหาร ค่ะ โอ้โห
ตาบอกแล้วน้องอยู่ปห้าแล้วคุณถึงขั้นไข้ขึ้นอาเจียนปวดขาแทบเดินไม่ได้นะ
คุณแม่คุณตาบอกว่าคุณครูลงโทษได้นะไม่ได้ห้ามลงโทษลูกหลาน
แต่ใช้วิธีที่มันเหมาะสมหน่อย อืมเขาก็มองแบบนี้ไงนะ
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะไปดูกันหน่อยเรื่องราวนี้นะคะ
เพราะว่าคุณแม่เนี่ยต้องไปร้องสื่อเลยแหละ บอกว่าลูกชายอายุสิบเอ็ดขวบอูน้องเรียนอยู่ป ห้าเองเด็กประถมนะคะ
โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอนางรองบุรีรัมย์พาน้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองกกนะคะ
ลองดูดิเดินน้องยังเดินช้าเลยนะคะเพราะปวดขามาก
เพราะครูสอนวิชาพละสั่งลงโทษให้น้องลุกนั่งเป็นร้อยครั้งเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาครับ
เอาแม่แล้วสาเหตุมาจากอะไรน้องไปทำอะไรผิดมากมายหรือเปล่าถึงโดนลงโทษ
ผมอะสิบยี่สิบครั้งผมก็ระบมนะ หน้าขาหน้าขานี่จะร้าวเลยนะ
เกร็งไปหมดเลยนะ เด็กโดนไปร้อยครั้งนะฮะ นั่นน่ะสิ
พอทีนี้ผู้สื่อข่าวถามคุณแม่ว่าแม่เกิดอะไรขึ้นน้องทำอะไรผิด
แล้วน้องโยนไม่เข้าเป้าแล้วครูบอกว่าน้องไปหัวเราะกับเพื่อนด้วย
ตอนเรียนอยู่ค่ะก็เลยสั่งลงโทษทันทีค่ะให้ลุกนั่งร้อยครั้งค่ะ
หลังจากนั้นน้องก็มีไข้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน
ปวดขาจนเดินแทบไม่ได้แม่เลยต้องพาไปหาหมอนี่แหละค่ะ
คุณแม่นะคะคุณขวัญเรือนค่ะอายุสี่สิบปีบอกว่า
ก็ต้องเอามาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวเพราะอะไร
ตั้งแต่ผ่านมาตั้งแต่วันนั้นเนี่ยนะคะ
จนตอนนี้เนี่ยสิบสิงหาคมจนถึงตอนนี้
ครูยังไม่มาขอโทษเลยด้วยซ้ำนะแม่
มองว่ามันลงโทษเกินกว่าเหตุเกินไป
อยากจะให้โรงเรียนดำเนินการเอาผิดกับครูพระลายนี้ค่ะ
นักข่าวก็ถามเด็กด้วยนะถามว่าลูกทำไมถึงโดนลงโทษ
เด็กเล่าให้ฟังแบบนี้คือผมโยนเปตองไม่ลงนะครับ
อันนั้นไม่เป็นไรแต่ทีนี้พอเพื่อนผมโยนเนี่ย
เพื่อนผมก็โยนไม่ตรงไม่อะไรเหมือนกันผมก็ดันเป็นหัวเราะเพื่อน
ก็หัวเราะกันกับเพื่อนด้วยอีกคนนึงก็หัวเราะกันกิ๊กคักอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไปหัวเราะเขาผมก็ยอมรับผมไปหัวเราะเพื่อนอีกคนเหมือนกันนะฮะ
แต่ไม่คิดว่าผมจะโดนครูทำโทษ

พอถึงตาน้องปุ๊บน้องก็โยนเปตองไม่เข้าเป้าเหมือนกันนะคะ
อะอย่างที่บอกคุณแม่มองว่ามันเกินกว่าเหตุ
และหลังจากวันนั้นน้องก็กลายเป็นเด็กซึมไม่ร่าเริงเลย
ตอนนี้เป็นสัปดาห์แล้วนะไม่ได้รับคำขอโทษจากครูแม้แต่คำเดียวค่ะ
วันนั้นน่ะเขาเดินไม่ไหวเดินไม่ไหวก็ปวดขา
ปวดขาแบบแม่ปวดแม่ปวดอย่างนี้น่ะ แล้วครูก็มามาก็มาทายาให้
ทายาบรรเทา แล้วก็ไม่คุยไม่ปรึกษากับผู้ปกครองว่า
เออแม่จะเอายังไงผมผิดไปแล้วอย่างงุ่นอย่างงี้
ก็ไม่พูด คุยกับเด็กสักพักหนึ่งแล้วเขาก็กลับบ้านเลย
นะครับ จากให้คุณครูน่ะเขาปรับปรุงตัว
แล้วก็ให้แบบไม่ต้องทำกับเด็กแบบนี้ ให้ทำเป็นอย่างอื่น อ่า
ความผิดให้ทำเป็นอย่างอื่นไม่ต้องมาลงโทษแบบนี้

แม่บอกก็ทำอย่างอื่นไหมนะไม่ต้องมาลงโทษกันแบบนี้
มันเกินไปทีนี้ทางด้านของตาค่ะของน้องค่ะ
ในช่วยค่ะตาก็บอกเหมือนกันลักษณะแม่เลยบอกโอ๊ย
ลงโทษให้ลูกนั่งเป็นร้อยครั้งเกินกว่าเหตุ
หลานเป็นนักเรียนตาบอกก็ไม่ใช่ทหารนะ
ไม่ใช่เป็นเกณฑ์ทหารนะ โอ้ใช่เด็กทำผิด
มันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นปะโถทำไมต้องลงโทษหนักขนาดนี้

ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามไปยังท่านผู้อำนวยการโรงเรียนให้ชี้แจงเรื่องนี้
แต่ท่านก็บอกเรามาเบื้องต้นว่ารับเรื่อง
แล้วตักเตือนครูพระศึกษาคนดังกล่าวแล้ว
กำชับแล้วด้วยอย่าทำโทษเด็กเกินกว่าเหตุ
ถ้าเด็กทำผิดจริงก็ตักเตือนหรือไปลงโทษวิธีอื่น
หรือไปทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์แทนก็ได้

พูดคุยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะวันนี้นะครับ
ก็ได้พูดคุยกับผอแล้วก็ครูประจำชั้นของน้อง
แล้วก็แน่นอนแหละมีครูพละคนนี้ด้วย
คุณแม่บอกว่าเธอได้พูดคุยหมดแล้วนะ
ใช่ค่ะก็มีการเข้าพบแล้วก็เข้าเยี่ยมน้องๆ
เข้าเยี่ยมน้องคนนี้เนี่ยอายุสิบเอ็ดปีปห้าเนี่ยที่บ้านด้วย
มีการช่วยเงินค่ารักษามา สองพัน บาท
แล้วก็เดี๋ยวบอกว่าจะพาน้องไปเจอคุณหมอ
รับปากว่าต่อไปนี้ไปเดี๋ยวจะเปลี่ยนวิธีการลงโทษ

ใช่ตัวร้อนตลอดเวลาแต่กลัวด้วยแหละ
กลัวว่าน้องจะป่วยหนักมากกว่านี้ตอนนี้ยังไม่ได้ให้ไปเรียน
ก็พักอยู่ที่บ้านก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติไข้ไม่ลงจริง

ส่วนตัวไม่ได้อยากเอาผิดหรือให้เรื่องมันบานปลาย
แม่บอกแต่ว่าก็อยากจะให้ครูและทางโรงเรียน
ต้องใช้ดุลพินิษฐ์ในการลงโทษนักเรียน

สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยกับลูกบอกว่ายอมรับว่าเสียความรู้สึกนะคะ ให้โอกาสมากี่วันแล้วทำไมถึงไม่มาถามไม่มาถามไม่มาคุยพอนักข่าว
มาแล้วก็พากันกลัวพากันกระตือรือร้น แล้วจะให้พี่ทำยังไงฉันก็บอกไปอย่างนี้เนาะ เขาก็บอกว่าจะมาเยี่ยมตอนค่ำฉันก็บอกไม่ต้องมาดอกเพราะว่าจะไปนั่งโรง เขาก็พยายามโทรหาฉันฉันก็ไม่รับโทรศัพท์ครูคนที่เขาทำโทษน่ะ จ้ะเพราะว่าในเมื่อฉันให้โอกาสเข้ามาหลายวันแล้วไง ครับ
เขาไม่เคยมาสนใจไม่มาดูแลเราเลย
นี่แหละค่ะคือแม่เขาก็มองแบบนี้ไงคุณว่า

พอเป็นข่าวเสร็จแล้วโรงเรียนแล้วครูถึงมา เออนะฮะ

เอาเป็นว่าคุณครูลองดูก่อน

ห้าสิบทีก่อน โอ้ยดิฉันชอบคำแนะนำคุณนะ จริง ๆ

ถ้าครูบอกไม่ไหวเด็กก็ต้องไม่ไหว

เด็กห้าที เด็กห้าทีอะไรแบบนี้นะฮะ